ดวงการเมืองเนี่ยช่วงนี้ต้องถามเจ๊ฟองฮะ

ฟองนี่เคยเป็นอดีตนักข่าวสายการเมือง

คือพอพอเจ๊ฟองได้เลิกเป็นนักข่าวแล้วเนี่ย
ก็มาดูทางด้านเรียนทางด้านโหลศาสตร์
เพราะฉะนั้นเจ๊ฟองจะมีทั้งแง่มุมของเรื่อง

รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไง

ฐานาทีต่างทางด้านโหนพวกนี้

ผมก็เป็นนักข่าวรุ่นน้องรุ่นหลังพี่

นะฮะโหนฟองสนานจามอนจันทร์นะครับ
มาทำนายดวงเมืองในปีหกสี่นะฮะ

มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นอยู่บ้างนะครับ
ประชาชนโดยทั่วไปยังมีเคราะห์หนี้สินเจ็บไข้ได้ป่วย
เศรษฐกิจของประเทศจะเริ่มปรับฐานดีขึ้น
นะแต่ก็มีเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุใหญ่จากเรื่องของไฟ

ส่วนดวงการเมืองฝ่ายรัฐบาลจะมีการเขย่าเปลี่ยนแปลง
หรืออาจมีการปรับคอรมอครั้งใหญ่
เริ่มประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤษภาคม หกสี่ เป็นต้นไป
เดี๋ยวฟังนะฮะที่เจ๊ฟองได้ทำนายเอาไว้นะครับ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป คอยดูเถอะ เริ่มวันนั้นแหละ
ที่บอกต้องเขย่ากันแน่แต่ไม่รู้ว่าใครครั้งที่แล้ว
คุณสมคิดลาออก ทีมนี้คอยอยู่ บอกท่านนายก
เลยว่าจะเป็นอะไร คือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งรัฐบาลแล้วก็ คงผะอืดผะอมล่ะ
โหนฟองสนานบอกว่าปีหกสี่เป็นปีที่รัฐบาลยังมีภาระหนักอึ้ง

โดยเฉพาะการหาเงินมาดูแลเศรษฐกิจ
พอถึงช่วงมีนาคมเนี่ย
โครงการต่างที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ปูเอาไว้

ส่วนฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล
ถือเป็นปีดวงตกนะครับปีหกสี่

ซึ่งเป็นฝ่ายค้านเนี่ยค่ะเป็นคู่ศัตรูกัน
ณร้านนั้นบ่มีสบายจะมีคนไม่สบายฝ่ายค้านจะเหมือนคนไม่สบาย
ทรัพย์สินจะสูญหายอุปสรรคจะมีมา
ฆ่าคนและลูกเมียก็จะเสียและโศกา
ขอคุณพระรักษาชนอาชีพจะยืนนาน
สวดมนต์เยอะๆไว้ฝ่ายค้านรอจังหวะ
ส่วนดวงของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีนะครับ

ได้ผ่านไปแล้วแต่ยังมีภาระต้องแบกอยู่นะครับ
ฟังนะฮะที่เจ๊ฟองบอกเอาไว้นะครับ
พ้นช่วงที่แย่ที่สุดมาแต่การถูกไล่ยังจะมีเป็นระยะระยะ
แล้วจับตานะคะว่าคงจะทบทวนตัวเองอะช่วงที่ป้าบอกปรับคอรมอประมาณพฤษภา
นั่นแหละ ดาวประจำชีพท่านเดินถอยหลังคงทบทวนตัวเองทบทวนคอรมอ.
ทบทวนเรื่องเพื่อนพรรคร่วมแล้วจังหวะดีๆ ก็จะมีคนมาศัตรูมาขอคืนดีเป็นระยะระยะ
ใครเท่านั้น ป้าถึงบอกว่าปรับครม.รอบนี้ไม่รู้ว่ามันจะอะไรอะไรดูไม่ออกค่ะ